พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยคุณผู้ชมค่ะอดรนทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของนิติคอนโด
เมื่อเช้านี้ค่ะมาร้องทุกข์พฤติกรรมของนิติบุคคลคอนโด

เนื่องจากว่าไม่มีการแสดงบัญชีรายรับรายจ่ายให้กับลูกบ้านได้ทราบมากว่าเจ็ดปี

ซึ่งนักร้องลูกทุ่งก็บอกว่าพยายามติดต่อขอประชุมกับทางคณะกรรมการคอนโด
แต่กลับถูกบ่ายเบี่ยงตลอดเวลา
จนเกือบจะถูกต่อยบางทีก็ท้าชก
มันรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่มนต์สิทธิ์
เขาจะท้าตีด้วยท้าตีท้าต่อยด้วยเขาเลยเพราะว่าเฮ้ย

แจ้งความแล้ว แจ้งความไว้แล้วว่า

ก็ไม่ถึงทะเลาะครับเพราะว่าพี่ขอประชุมหน่อย

อยากให้ชัดเจนกับลูกบ้านแค่นั้นเอง
ใช่ครับชัดเจนเปิดเหลือเท่าไหร่อะไรยังไงอะไรใช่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
สำนักงานที่ดินห้วยขวาง มาร้องทุกข์แต่ก็ไม่ทิ้งฉายาเจ้าพ่อใบ้เลขเด็ดนะคะ
จะใบ้ว่าอะไรไปฟังกันเลยจ้า มีเซนส์เข้ามาหาผม มีสี่ศูนย์สี่สามสามเจ็ด มี เซนเข้ามา เซนเซนเข้า ยังไงยังไงยังไงบ้าง อ๋อ อ๋อ ได้นะเซ็นไหมเฉยนะ โอเคเราไม่ได้บอกนะ